ท่านผู้ชมครับตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยวันนี้นะครับ
ที่แถลงออกมาเนี่ยพบผู้ป่วยเพิ่มอีกสามสิบนะฮะ
โดยนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
แถลงข่าวสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในไทยนะครับ
วันนี้พบผู้ป่วยเพิ่มสามสิบรายแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ
กลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนเก่านะฮะที่มีการติดตามตัวมาตรวจ

หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยมาก่อนหน้านี้
รวมแล้วสิบสี่รายก็คือกลุ่มสนามมวยสิบเอ็ดราย
ลุมพินีอ้อมน้อยแล้วก็ราชดำเนินนะครับ
กับกลุ่มสถานบันเทิงย่านทองหล่อหนึ่งราย
แล้วก็มีกลุ่มผู้สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้วอีกสองรายนะฮะ
ส่วนกลุ่มที่สองในวันนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยรายใหม่สิบหกรายนะครับ
คือกลุ่มผู้เดินทางกลับมาจากต่างประเทศเก้าราย
กลุ่มที่ทำงานใกล้ชิดสัมผัสกับต่างชาติหนึ่งราย
ซึ่งคนนี้คือคนขับแท็กซี่นะครับ
แล้วก็รอผลสอบสวนโรคเพิ่มอีกหกราย ยังมีที่รอการยืน
ยันผลทางห้องปฏิบัติการอีกยี่สิบสองรายนะครับ ทำให้ขณะนี้ไทยมีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สะสม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้วสี่สิบเอ็ดราย
ยังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งร้อยสามสิบห้ารายนะฮะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็คือก่อนหน้านี้นะฮะหนึ่งศพด้วยกันนะครับ
แต่ว่าวันนี้ก็น่าจะมีข่าวที่ฟังแล้วอาจจะใจชื้นขึ้นมาบ้างนะครับ
เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้ได้ขยายการคัดกรองเพิ่มเติมมากขึ้น
ถ้าใครมีอาการป่วยและมีประวัติเดินทางไปสนามมวยไปสถานบันเทิง
ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านรีบแจ้งกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
กรมควบคุมโรคก็ได้จะได้รับการตรวจเชื้อฟรี
แล้วก็ได้ยืนยันเรื่องระบบสำรองยานะครับยาที่ชื่อฟาวิพิราเวียนะฮะ
นี่เป็นยาที่ไทยเราสั่งซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขได้รับมาแล้วสี่หมื่นเมตรนะฮะ
ซึ่งยานี้นะครับถูกผลิตขึ้นแล้วก็อนุญาตให้ใช้ได้ในญี่ปุ่นตั้งแต่ช่วงมีนาคมห้าเจ็ดนะครับ

ซึ่งพอโควิดระบาด ยาฟาวิพิราเวียนะครับ
ยานี้ทางการจีนเอาไปทดลองใช้กับผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะครับ
ใช้ไปมากกว่าแปดสิบรายในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วแพทย์ที่จีนบอกว่าการทดลองได้ผลออกมาดีนะฮะ

ปัจจุบันทางการจีนก็ผลิตยาชนิดนี้ขึ้นมาเองแล้ว
ไทยเราสั่งซื้อจากญี่ปุ่นนะฮะได้มาสี่หมื่นเมตรนะครับ
คุณผู้ชมครับจะสามารถรักษาผู้ป่วยได้ประมาณหกถึงเจ็ดร้อยคน
แล้วกระทรวงสาธารณสุขก็กำลังที่จะสั่งเพิ่มอีกหลายหมื่นเมตร ค่ะ
ก็จะกระจายไปตามภาคส่วนต่างให้ทั่วถึงสำหรับผู้ที่ป่วยโควิดสิบเก้า
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่เราบอกมาตลอดนะคะว่ารักษาหายได้รักษาหายได้นะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะอย่างที่หลายคนกังวลใจแล้วก็พูดถึงกันเยอะมาก
เรื่องของการไปตรวจหาเชื้อว่าเราติดโรคโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
หลักการยังเป็นเหมือนเดิมคือถ้าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงเดินทางมาจากต่างประเทศ
ใกล้ชิดกับคนที่เป็นโรคโควิดสิบเก้าอันนี้ตรวจฟรี
หรือเรามีอาการป่วยแล้วมันใกล้เคียงกับการป่วยเป็นโรคนี้อันนี้ฟรี
แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงอะไรเลยแต่เราอยากรู้ เราอยากไปตรวจ
อันนี้เสียสตังค์ถูกต้องฮะและค่าใช้จ่ายสูง หลายพันบาท
น้อยก็สี่ห้าพันอะใช่ค่ะมาตรการช่วยเหลือตรงเนี้ย
เขาแชร์กันไปเยอะมากบอกว่ามีการตรวจ สองพันสี่ร้อย บาท
ใช่หลายคนเห็นว่า สองพันสี่ร้อย บาทพอไหวนะ
พอไหวพอจ่ายได้นะ ไม่แพงอะนะถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันไม่แพงอะ
เป็นข้อความเกี่ยวกับคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดรับสี่รอบต่อวันรู้ผลภายใน หกถึงสิบสอง ชั่วโมง
บาทเท่านั้นคนก็แห่แชร์กันแล้วคนก็จะเดินทางไปตรวจกันเยอะ
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามเพิ่มเติมไป
ที่คณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
เจ้าหน้าที่ที่รับสายบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่สื่อสารคลาดเคลื่อนนะคะ
ทางคณะสหเวชศาสตร์ไม่ได้รับตรวจโควิดสิบเก้าให้กับประชาชนที่ต้องการจะตรวจด้วยตัวเองอยู่ดีเดินไปตรวจอย่างนี้
เขาไม่รับนะคะรับเฉพาะกรณีตัวอย่างเชื้อ
ที่ถูกส่งมาจากโรงพยาบาลเท่านั้น

ไม่ใช่เป็นการเดินเข้าไปตรวจแล้วตรวจให้สองพันสี่อันนี้

ทางคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชี้แจงผ่าน
บอกว่าตามที่มีกระแสแชร์กันอยู่เนี่ยนะคะ
ขอความกรุณาให้รับข้อมูลอย่างเป็นทางการ
จากเพจของคณะสหเวชศาสตร์เท่านั้นดีกว่านะคะ
แล้วก็มีการแถลงข่าวโดยท่านอธิการบดีไปแล้วนะคะ

ซึ่งทางคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เขาเปิดห้องปฏิบัติรับตรวจวินิจฉัยโควิด สิบเก้า
โดยนางสาวไพรวัลสัทธานนท์คณะบดีของคณะนะคะ
รับตรวจเชื้อจากโรงพยาบาลใกล้
ยืนยันผลได้ภายใน หกถึงสิบสอง ชั่วโมงอย่างมีประสิทธิภาพ
เพราะว่ามีคุณภาพมีมาตรฐานห้องตรวจในระดับแบบ
ปฏิบัติการที่ดีอะค่ะได้รับการรองรับ
มีการรับรองจากความชำนาญจากห้องปฏิบัติการต่าง

ก็จะรับที่มีการส่งตรวจมาจากโรงพยาบาล
มาจากสถานพยาบาลเท่านั้น
ไม่ได้รับตรวจให้กับประชาชนโดยทั่วไปนะคะ
คือตรวจเนี่ยใช่แต่ไม่ใช่ตรวจรายบุคคล

ผู้ชมครับที่ขอนแก่นเนี่ยมันมีกรณีที่เป็นคลิปในโซเชียลเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเธอจะไปตรวจหาโควิดสิบเก้า
บอกว่าโอ้โหนี่ไปสัมผัสกับคนจีนมา
นี่คือประเทศหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมที่เราประกาศไว้ด้วย

แต่ทางโรงพยาบาลไม่ยอมตรวจให้

เนี่ยครับเดี๋ยวไปดูคลิปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะตะโกนลั่นโรงพยาบาลเลย
เป็นใครอยู่แถวนั้นก็คงจะหวั่นใจไป
เพราะเธอบอกโอ้โหเธอไปสัมผัสคนจีนมาอย่างนี้

มาก่อนแล้วก็ไม่ตรวจให้ก็ต้องไปเอกชน
เอกชนก็ไม่ตรวจให้มาโรงพยาบาลรัฐก็เลยมาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
ก็ไม่ได้รับการตรวจอีกทั้งที่บอกว่าได้ไปใกล้ชิด
สัมผัสคนจีนมาจะตรวจจะจ่ายเงินเป็นหมื่นก็ได้นะ ค่ะ
แต่หมอก็ไม่ตรวจให้ล่าสุดรองศาสตราอาจารย์นายแพทย์สมศักดิ์เทียมเก่า
ท่านเป็นรองภูมิในการโรงพยาบาลศรีนครินทร์ได้ชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับอ่าโดยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ย
มันเกิดขึ้นจริงนะฮะเกิดขึ้นสายเมื่อวานนี้ก็คือจันทร์ที่สิบหกมีนาคม
ตอนนั้นทั้งแพทย์กับพยาบาลต่างก็กำลังปฏิบัติหน้าที่
กรองผู้ป่วยอยู่ที่หน้าทางเข้าโรงพยาบาลแล้วผู้หญิงคนนี้ก็มาตะโกนเสียงดัง
ทุกคนก็แตกตื่นไปหมดนะครับเพราะว่าตะโกนว่าตัวเองเนี่ย
ไม่ยอมตรวจให้กรณีนี้ทางโรงพยาบาลได้มีการตรวจคัดกรองตามขั้นตอนมาก่อนแล้วแล้วพบว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เลย นะฮะแพทย์ก็อธิบายให้ฟังไปแล้วแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เธอไม่เข้าใจนะ ฮะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็เข้าใจแล้วก็ยอมเดินทางกลับ อืมค่ะ
คนทั่วไปที่ที่ ไม่มีความเสี่ยง นะครับตามแนวทางของการแพทย์เนี่ยไม่ควรจะตรวจ นะครับเพราะเพราะการตรวจเนี่ยก็จะทำให้เข้าใจผิดคือเราต้องเข้าใจว่า ผลการตรวจโควิด สิบเก้า ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าตรวจแล้ว ไม่พบ นั่นไม่ได้หมายความว่าท่าน
ไม่ได้ติดเชื้อนี้นะครับ คือมันมันมันมันยังมีระยะฟักตัวต่างๆเกิดขึ้น

ก็อย่างที่คุณหมออธิบายก็เหมือนกับหลักการที่กรมควบคุมโรค
หรือว่ากระทรวงสาธารณสุขได้อธิบายมาตลอดนะฮะ

ว่าการที่ท่านไปขอตรวจโควิดสิบเก้าตามที่ท่านอยากจะรู้
หรือว่าท่านสงสัยตัวท่านเองเนี่ย แล้วเขายังไม่ตรวจให้เนี่ย
ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ต้องการจะตรวจหรือจะรักษาท่าน

แต่มันมีสองเรื่องในในกรณีนี้หนึ่งก็คืออย่างที่ท่านรองผอโรงพยาบาลศรีนครินทร์บอกเมื่อสักครู่เนี่ย
ถ้าคุณไม่ได้เข้ากลุ่มเสี่ยงเลยนะ คุณตรวจวันนี้คุณก็ไม่รู้
ใช่ค่ะเพราะว่ามีระยะฟักตัวสิบสี่วันอยู่แล้ว

ยังไงก็การกักตัวดีที่สุดแล้วก็สังเกตอาการตัวเอง
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ารับตรวจทุกคนหรือต่อให้แบบตรวจฟรีไม่เสียสตังค์แล้วรับตรวจทุกคนเนี่ย

ใช่ค่ะดิฉันไปเองคุณหมอเขาจะถามหมดเลย
คุณเสี่ยงไหมถ้าเกิดคุณไม่เสี่ยงจริงเขาไม่ตรวจให้จริงนะคะ
เขาก็บอกไปกักตัวสิบสี่วันอะไรก็ว่าไป
เพราะทุกวันนี้คนที่พร้อมจะเสียสตางค์เนี่ย